แชทคุยกับเด็กทำนองชู้สาวใส่ขาสั้นนั่งทำกับข้าว
มีแก้วเครื่องดื่มเหมือนสีเครื่องดื่มสีชา ทำไมอะ
คุณผู้ชมว่าทั้งหมดที่พูดมานี่หมายถึงใคร หมายถึงใครฮะ
ชาวบ้านเขาบอกว่านี่คือพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
สะดุ้งนะ ถ้าแบบนี้สะดุ้งนะ สะดุ้งครับ
แชทคุยกับศรีกา แล้วก็อะไรอีก ใช่ แล้วมีอะไรนะ
ใส่กางเกงขาสั้นนั่งทำกับข้าว อ้าว อ้าว
มันเอ๊ะแปลกหรือเปล่าแล้วมีแก้วน้ำสีชา
แก้วอะไรอะคะ แก้วน้ำสีชาน้ำสีชาอะไรบ้าง
ก๊กหวยเหรอไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ไม่ใช่แค่นั้นคุณมีเรื่องของยักยอกเงินวัดด้วย

ค่อยไปทีละประเด็นค่ะเพราะว่าเรื่องนี้พอชาวบ้านเขาร้องมา
เราก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหมือนกัน
เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเอาหลักฐานไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบแล้วค่ะฝ่ายปกครองไปปั๊บ
ก็ไปถามเจ้าอาวาสที่เป็นที่เป็นที่ถูกกล่าวหานะ
ประเด็นยักยอกเงินวัดก่อนละกันเรื่องนี้
สำนักพุทธโอนมาให้สร้างกุฏิตั้งแต่ปีหกสาม
ตั้งแต่สามปีที่แล้ว

ยังไงนะท่าน อ๋อลืมไปจ่ายฮะ ครับ
ตั้งแต่ปีหกสามลืมจ่ายสามปีเลยเหรอคะ
ตอนนี้โทรติดต่อร้านแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าพรรษานี้
อ่าอีกไม่นานเดือนหน้านู้น

ต่อไปคุณผู้ชมค่อยไล่ไปตามกราฟิกที่เห็นหน้าจอเลยค่ะ

ตอนที่หลวงพี่กำลังเล่นมือถือ
แล้วมีขวดเบียร์ตั้งตรงหน้า

เอาภาพผู้ชายหัวโล้นเนี่ย
ศักยันต์ใส่กางเกงขาสั้นนั่งหันหลังนะ

ภาพนี้ไปโดดน้ำเล่นกับญาติโยม

คือใครที่เข้าใจอธิบายดิฉันมาหน่อยก็ได้

อะต่อหลวงพี่ทำไมหลวงพี่ใส่กางเกงล่ะครับ

แล้วมีแก้วน้ำสีชาวางอยู่ข้างตัวอีก
น้ำนั่นน่ะโยมมันคือน้ำอัดลม
น้ำอะไรได้บ้างน้ำอัดลม

ที่คุยเชิงชู้สาวสองปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งหลุดออกมาใช่ไหม

จะศึกไหมจะศึกไหมเอาลองฟังท่านดูค่ะ

ดิฉันพยายามอธิบายหมดทุกอันแล้วนะ
ตั้งแต่ข้อคอรหาต่างที่ชาวบ้านเขาบอกมาค่ะ
ตอนนี้ฝ่ายปกครองเองก็มีการตรวจปัสสาวะ
พระลูกวัดสามรูปเจอสองรูปม่วงค่ะ
ทีนี้ก็ต้องนำสองรูปที่ม่วงเนี่ยไปศึกทันทีนะคะ